และวันนี้ลากันไปนะครับด้วยสเต็ปโต๊ะเล็กนะครับ
กับสัปดาห์ที่สี่ของการขับเขี้ยวสุดมันในการแย่งแชมป์
และลีลาการลากเลื้อยของสุดยอดนักฟุตซอลไทย

โชว์ถึงความคล่องตัวได้อย่างยอดเยี่ยม
ส่วนเกมระหว่างมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต

ดึงบอลหลบบูฮารินรอแมร์อีกหนึ่งจังหวะ
บริเวณริมเส้นได้อย่างยอดเยี่ยม
จังหวะต่อมาลงใต้ไปที่ช้างตาปีอาริน่า

การเปิดบ้านรับการมาเยือนของ แคท เอฟ ซี

พิสิทธิ์รอดสำริดดาวเตะตีหนวดของแคทเอฟซีทีมเยือน

หมุนตัวจ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างคล่องแคล่ว

เกิดขึ้นในช่วงพิเด็ดหลังสลั่นชื่นใจ

จะครึ่งบอลแล้วก็พลิกฝ่าวงล้อมถึงสองคนแต่สุดท้ายเมื่อติดเซฟของ
คมพลพิภพอย่างน่าเสียดาย